ยังมีอีกหนึ่งที่ที่จะพาคุณผู้ชมไปเสริมสิริมงคลให้กับชีวิต
จริงแล้วเนี่ยบางทีสงกรานหลายคนอาจจะคิดว่า
มันเป็นวันที่เราจะต้องออกไปเล่นน้ำกับเพื่อนกับฝูง
แต่คุณผู้ชมรู้ไหมว่าวันสงกรานสิบสามเมษายนเป็นวันผู้สูงอายุด้วย
เพราะฉะนั้นแล้วคุณผู้ชมจะต้องรดน้ำดำหัวขอพรผู้หลักผู้ใหญ่ผู้สูงอายุกันด้วย
เพราะว่าคนไทยต้องบอกว่าความกระตันยูกระตะเวทีเนี่ยมันเป็นแบบบ่อเกิดแห่งความดีถูกไหม
เพราะฉะนั้นแล้วเราก็จะต้องมีความกระตันยูรู้คุณด้วยการไปรดน้ำดำหัวผู้หลักผู้ใหญ่
เดี๋ยวจะพาไปที่นี่เขาไปรดน้ำดำหัวขอพรผู้หลักผู้ใหญ่โอ้โหคุณย่าทวดอายุเป็นร้อยปีคุณผู้ชมยังแข็งแรงอยู่เลย
นี่ได้สิริมงคลกันมาแบบเต็มเลย ท่านนี้ใช่ไหมนี่
ถูกต้องค่ะนี่ค่ะมาที่บ้านเลขที่ยี่สิบนะคะหมู่สามตำบลดอนหัวล่ออำเภอเมืองจังหวัดชนบุรี
พร้อมกับคณะเจ้าหน้าที่หน่วยงานตำบลดอนหัวล่อที่พากันมานำดอกไม้แล้วก็ขันน้ำเนี่ยนะคะ
มารดน้ำดำหัวขอพรกับคุณย่าสงกรานหรือชื่อว่านางสงกรานสันตะจิต
นี่คือนางสงกรานตัวจริงเสียงจริง ใช่แล้ว ชื่อสงกรานไง ชัดเจนโอ้โหนางสงกราน
แล้วรู้ไหมว่าคุณย่าทวดอายุเท่าไหร่ หนึ่งร้อยหกปีคุณผู้ชม อ่าเท่าไหร่ฮะ
ร้อยหกปี ใช่ค่ะคุณย่าเนี่ยมีอายุมากที่สุดของตำบลเลยนะ
เนื่องจากว่าวันสงกรานหรือว่าวันขึ้นปีใหม่ไทยเนี่ย
คุณย่าเขายังคงมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงอีกด้วยแล้วก็อายุยืนยาวมากเลยหนึ่งร้อยหกปีแล้วอะ
แล้วก็สามารถขยับตัวพูดคุยกับลูกหลานได้อย่างคล่องแคล่วเลย
ลุกเดินไปไหนมาไหนเองแบบไม่ต้องพึ่งใคร โอ้โหนี่สบายสบายอะบอกเลย ใช่ค่ะ
ชิวเนี่ยชิวนั่งคุยกันไปโอ้โหเห็นไหมน่ารักมากคุณผู้ชม
การรดน้ำดำหัวขอพรผู้เท่าผู้แก่ของตำบลเนี่ยนะคะ
หน่วยงานเขาจะจัดทำขึ้นเป็นประจำทุกปี
เพื่อว่าเป็นเหมือนการสืบสารวัฒนธรรมอันดีงามของไทย

จากการรดน้ำขอพรกันไปแล้วนะคะ
ก็จะมีการนำเค้กวันเกิดนี่
มอบให้กับคุณย่าทวดเนื่องจากว่าคุณย่าชื่ออะไร

เพราะฉะนั้นคุณย่าเนี่ยเกิดวันที่ สิบสาม เมษายน อ๋อนี่
แล้วเดี๋ยวดูตอนเป่าเทียนนะคุณผู้ชม
นี่เป่าพวดเลย
นู่เป่าเลยค่ะคุณย่าเป่าเลย

คุณย่าเขาบอกเคล็ดลับความแข็งแรงด้วยนะ
เขาบอกว่าที่ร่างกายยังคงแข็งแรงแบบนี้
เพราะว่าคุณย่าชอบกินน้ำพริกปลาทูผักสดผักต้ม

แล้วก็ชอบปลูกผักถางย่าก็คือเหมือนเป็นการออกกำลังกายเสมอ
ก็เลยทำให้คุณย่ามีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะคะ
ก็ขอให้คุณย่าอายุยืนยาวอยู่กับลูกหลานแบบนี้ไปนานนะ
ส่วนคุณผู้ชมทางบ้านนะคะสงกรานนี้ก็อยากจะบอกว่า
อย่าเล่นน้ำกันจนเพลินกลับบ้านอยู่บ้านก็อย่าลืม
ไปไหว้รดน้ำขอพรพระในบ้านของเราด้วย
หรือว่าคุณพ่อคุณแม่ญาติผู้ใหญ่นั่นเองเนาะ
อย่างที่บอกแหละเป็นปกติคือช่วงสงกรานแบบนี้
เราก็จะต้องไปรดน้ำดำหัวขอพรผู้หลักผู้ใหญ่
ที่เป็นญาติญาติกันเหมือนกันเพื่อความเป็นสิริมงคลกับชีวิตนะคะ